นี้ดราม่าของน้องใหม่ยังไม่จบอีกค่ะ
เขาบอกว่าดราม่าไม่จบนะคะน้องใหม่

เมินชาวเน็ตจวกยับเลยเรื่องชุด

คือล่าสุดเนี่ยค่ะที่ไปพารีสกัน
ทั้งคุณใหม่และคุณชมพู่

ไงคะไปเจอคุณชมพู่ที่พารีสแล้วยังไง

ตอนนี้พยายามจะทำตัวทุกอย่างให้เหมือนคุณชมพู่

อย่างนี้ฟังสัมภาษณ์ของน้องใหม่นะคะ

ไปเจอพี่ชมมีภาพคู่กันมาเป็นยังไงบ้าง
คุณสมควรได้สมทบหญิงยอดเยี่ยมจริง

น้องใหม่ตอบว่าใช่ค่ะเจอค่ะ

นี่น้องใหม่น้องใหม่ลงภาพคู่
มีผู้วิเคราะห์ด้วยเดี๋ยวจะอ่านผู้วิเคราะห์ข้าง

น้องใหม่ก็ถามเสร็จบอกว่าเจอก็คือได้คุยกัน
มันเป็นช่วงจบโชว์พอดีก็เลยถ่ายรูปกัน

แต่ชมไม่ลงรูปคู่กับใหม่

เวลาลงรูปกับใครก็ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้น
ถ้าคิดเยอะเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้เลย

เครียดไหมเป็นบทเรียนสอนให้เราโตขึ้นค่ะ

มีคนลงรูปนี้แล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่า
คือไม่ได้เสี่ยมหรือว่าเคืองอะไรนะครับ
เคยศึกษาทฤษฎีความสัมพันธ์มนุษย์

ผมว่าเขาอาจจะบาดกันลึกก็ได้นะ

หนึ่งไปสังเกตมือพี่ชมพู่

ข้างขวาเอามากันเลยนะแล้วก็ยืนออกมา
ยื่นออกมาด้านหน้าด้านขวาเนี่ย
เอามากันไว้เห็นไหมคือเอามากัน

สองตัวเอ็นออกหลังเล็กน้อย
สรุปคือไม่มีการ

มีเอียงหัวเข้าหา

มันจะมีรอยมากกว่านี้ถ้ายิ้มเยอะ
แต่อาจจะดึงสารบาง

เดี๋ยวคือ

พี่ต้องพี่มายิ้มไม่ได้พี่มายิ้มได้แค่นี้

เออเออเออคุณแม่เขายิ้มได้

ยังไม่เยอะ เดี๋ยวก่อนหมายความว่าไง?

เดี๋ยวก่อนสิหมายถึงว่าเราถ่ายรูปอย่างนี้

เอาไม่พอใจ พอใจก่อนพอใจก่อน เอาไม่พอใจ

ไม่รู้มาถามเลยฉันฉันไม่รู้ ไม่คือล่าสุดน้องใหม่ยังไม่จบไงคือมี
มีอันอื่นอีกซึ่งไป จะขัดชมพู่นี่ถือว่าเคลียร์ไหม

เรื่องก็คือเป็นตัวของตัวเองกันไป

คือ ไปเจอเรื่องบัฟค่าตัวกับ อีกแล้วเหรอ

กับแพนเค้กทำไมกันคืออะ
ก็ตอนน้องใหม่ก็รับงานเท่านี้

อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะเราก็เล่นยาย

คุณแพนเค้กไม่ยอมลดค่าตัวก็ยังยืนอยู่ระดับนั้น

ค่าตัวบัฟกันขนาดไหนก็ปล่อยเข้าไป
เพราะว่าในละครเล่นคนเดียวไม่ได้

อะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลดค่าตัวเราจบ

อยู่ที่เราต้องพูดให้เป็น

เราก็ต้อง ของเราอย่า

เนี่ยตัวเสี่ยม อีเซียม

แต่นอกเหนือจากตรงนั้นอันนี้เขาไม่รู้
นอกเหนือจากนั้นมาคืออะไรคือ ไม่ทราบ
พี่ทราบหน่อยสิ เฮ้ยคุณแม่คุณแม่ต้องมีอะไรแน่เลย
คนอย่างพี่ม้าต้องชัดต้องบอกชัด
ชัดเดี๋ยวมันก็ร้อนตัวกันชิบหายไวปวงใหญ่
ยังไม่เข็ดนะเราอะเขียนมาเขียนมาเอามาเขียนมาเอาเขียน